คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครูแดนเนี่ยจู่ท่านหายตัวไป

เป็นครูสอนคิวบูให้กับนักแสดงทั่วฟ้าเมืองไทยของประเทศไทย
ต้นปีที่ผ่านมาท่านหายตัวไปนะคะแล้วกลายเป็นว่าท่านเนี่ยถ่ายคลิปตัวเองออกมาขอความช่วยเหลือจากครอบครัว
แล้วครอบครัวเอาคลิปนั้นมาขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชน
คือมีคนล่อลวงท่านไปบอกว่าจะพาไปคุยกับ
นายทุนนักลงทุนเพื่อที่จะสร้างหนังกัน
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าเป็นการหลอกลวงนะครับ
เพราะท่านเนี่ยโดนโซ่ตรวนขังอยู่ในคุกว้าแดง
แล้วที่สำคัญโดนเรียกค่าไถ่ถึงยี่สิบสี่ล้าน
คลิปนี้ที่ครูแดนส่งมาให้กับทางครอบครัว

โอ้โห นี่แหละค่ะ
โอ้โหดูสภาพสิคะ โดนโซ่ตรวนนะก๊อฟนี่ โดนล่ามด้วยเหรอ
ครูแดนชื่อจริงนายระไม้โมริพันธ์นะครับ
เป็นครูสอนคิวบูธชื่อดังของเมืองไทยอายุสี่สิบปีค่ะ

ที่ครูแดนส่งมาให้กับทางครอบครัวเพื่อขอความช่วยเหลือ
หลังจากที่เจ้าตัวไปถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนแบบนี้
ถูกขังอยู่ในคุกว้าแดงเนี่ย
เดือนแล้วอะพี่เบิร์ตก๊อฟเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
แล้วตามรายงานข่าวบอกถูกเรียกค่าไถ่ด้วยนะ

ล้านบาทต้องคุยกับใครคุยกับแม่ของครูแดน
แม่ของครูแดนบอกว่าครูแดนเป็นลูกชายนะคะ
ก็เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าโซ่ตรวนอย่างเดียวนะ
ฝั่งนู้นใช้แรงงานเยี่ยงธาตุไม่ได้กลับมา
แม่บอกว่าจนปัญญาหมดหนทางที่จะช่วย
เพราะฝั่งนู้นเขาเรียกค่าถ่ายเป็นเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท

ถ้าเกิดว่าไม่เอาเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาทไปให้กับฝั่งนู้น
ที่ฝั่งที่เขาเรียกค่าไถ่น่ะ ปลายสายบอกว่ารอรับศพลูกได้เลย
ที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่าพยายามประสานทุกหน่วยงาน
ว่าจะเป็นตำรวจทหารกรมการกงศุลนะคะ
พยายามที่จะประสานหน่วยงานเหล่านี้ไปให้การช่วยเหลือลูกชาย
แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดูติดขัดยากลำบากไปหมดเลย
เพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็นของกลุ่มว้าแดงไงนะคะ
ทีนี้เราไปได้ข้อมูลมาค่ะคุณผู้ชม
เป็นเพื่อนสนิทของครูแดนที่ประสานงานขอความช่วยเหลือ
นี่ค่ะ คุณบอยเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ครูแดนเนี่ยถูกคุมขังแบบนั้นเนี่ยนะ

คือก่อนหน้านี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าครูแดนไปยุ่งเกี่ยวกับ

เพราะว่าทางนู้นเขาก็มีเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติด
เขาขึ้นชื่ออยู่ ยาเสพติดเยอะนะคะ คุณบอยบอกว่า
สาเหตุที่ครูแดนถูกคุมขังนะย้ำแบบนี้
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติด
แต่ครูแดนถูกล่อลวงไปโดยคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิดอ้างว่าจะพาครูแดนไปหานายทุนสปปลาวออกเงินให้สร้างหนัง
แต่สุดท้ายครูแดนถูกจับเป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่
ทีนี้ครูแดนส่งพิกัดที่อยู่อาศัยรวมทั้งจดหมายขอความช่วยเหลือ
เพื่อให้กับคุณบอยให้กับครอบครัว
แล้วให้กับคุณบอยกับครอบครัวเอามาให้สื่อมวลชน
ลองฟังคุณบอยเล่าจากปากหน่อยค่ะ แดนนี่ก็เลยต้องอยู่ที่ว้าแดงหลายเดือน จนถึงเดือนมีนาประมาณวันที่แปดติดต่อทางคุณแม่มา แล้วก็ติดต่อมาทางผมนะครับก็ได้คุยกับแดนได้คุยกันนะครับได้คุยเลย แต่ว่าติดต่อได้ไม่ตลอดนะครับสามวันสี่วันหรือห้าวันทีหนึ่งแดนถึงจะติดต่อกลับมา
เป็นข้อความเสียงนะครับแล้วก็ได้คุยกันบ้างเป็นบางโอกาสจนแดนสามารถตีสนิทกับทาง คนคนคุมหรือว่าทางเพื่อนที่ติดโดนโทษด้วยกันได้ติดต่อมาทางผม นี่แหละค่ะทีนี้วันนี้คุณผู้ชมสิบเอ็ดกรกฎาคม
คุณบอยกับคุณแม่ของครูแดนบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปร้องเรียน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอความช่วยเหลือ
จากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
เพื่อให้บิ๊กโจ๊กหรือว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผบตรที่เพิ่งจะมีผลงานไปช่วยหกสาวไทยออกมาได้
เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ประสานงานติดต่อ
ช่วยครูแดนออกมานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องตามต่อนะคะ
คุณแม่กับคุณบอยเนี่ยไปติดต่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานแล้ว
จะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องประสานไปกลุ่มว้าแดงแหละนะ
ถ้าแบบนี้คือต้องไปดูด้วยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ